และแน่นอนนะครับพอฝนตกในกรุงเทพ
แล้วก็หลายคนกลัวว่าเหตุการณ์จะย้อนกลับไปเหมือนเสาร์ที่แล้วนะครับ
ก็เลยมีการแชร์ภาพแชร์คลิปต่างออกมาในโลกโซเชียลมากมายนะครับ
เอาไปดูเรื่องการรายงานข่าวจากสำนักการประบายน้ำกันก่อนนะครับ
สำนักการประบายน้ำกรุงเทพมหานครแจ้งสถานการณ์น้ำท่วม
หลังจากฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ว่ามีทั้งสิ้น สิบเจ็ด จุดอยู่ในหลายเขตด้วยกันนะครับ
โดยเฉพาะเขตพญาไทยที่ผมบอกคุณผู้ชมไป
ปริมาณน้ำฝนสูงสุดในกรุงเทพแล้วล่ะนะฮะเมื่อคืนนี้ หนึ่งร้อยหก มิลลิเมตรนะครับ
อกจากนี้ยังมีเขตราชเทวี ดินแดง จตุจักรบางนา และก็บางเขนครับ
ส่วนในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่
ภาพนี้เป็นผู้ใช้ทวิตเตอร์เจนชนินทวิตเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ
คนขายของเก็บของแทบไม่ทันครับ และผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งทวิตคลิปเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่ง
ระบุสถานที่บริเวณลงทางด่วนดินแดงหน้าด่านโทเวน้ำท่วมขังสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
รถยนต์เนี่ยวิ่งได้เลนเดียวนะครับ แต่หลังจากเจ้าหน้าที่กทมลงพื้นที่ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
จุดนี้น้ำแห้งเป็นปกติแล้วนะครับโอ้โหทางลงด่วนดินแดงหน้าด่านโทเวเสาร์ที่แล้วก็ท่วมหนัก
เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เขาก็กลัวว่าโอ้โหถ้าท่วมมาถึงเช้าเดี๋ยวเช้าเนี่ยจะเดินทางไปไหนมาไหนกันไม่ได้อีกนะครับ
ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับทวิตในเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีเป็นถนนในซอยอินธรรมระ ยี่สิบสาม ท่วมสูงถึงฟุตปาทครับ
รีทวิตภาพจากร้อยตำรวจเอกเอกสิทธิ์พระศรีแจ้งว่าเวลา หกโมงสามสิบเอ็ด นาที
หน้าโรงพักสำโรงเหนือยังมีน้ำท่วมสูง สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรยาวจนถึงบริเวณแยกปู่เจ้าสมิงพรายในเขตจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
อย่างไรก็ตามทวิตเตอร์ของนายสันเสริญเรืองฤทธิ์หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม
รายงานเมื่อเวลาประมาณตีสี่ที่ผ่านมา บอกว่าน้ำท่วมทั้ง สิบเจ็ด จุดในกรุงเทพ เจ้าหน้าที่ได้ระบายน้ำออกหมดเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังมีน้ำท่วมอยู่ในถนนรุ่มต่ำซึ่งเป็นช่วงสั้นเท่านั้นนะครับ